มาดูเรื่องพระเรื่องวัดอีกเหมือนกันคุณผู้ชมคะแต่ว่าเกี่ยวข้องกับน้ำท่วม
น้ำท่วมก็มีหลากหลายอารมณ์นะคะแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะไหว้พระขึ้นมา
แต่ว่าวัดน้ำท่วม ชาวบ้านทำยังไงไปดูกันค่ะ ครับ
อันนี้คือเขากราบพระเหรอฮะหรือยังไงฮะ
อันนี้ต้องเป็นพรีเซนเตอร์ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้เลยคนนี้
บางคนบอกว่ายังไงรู้ไหมนึกว่าเทศกาลอุ้มพระดำน้ำ
ใช่นึกถึงแบบนั้นเลยท่าเดียวกันเลยนะคะ
นี่เขาบอกไหว้พระขอพรพร้อมอาบน้ำมนต์ไปเลย
บางคนเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะบอกว่าตั้งนโมสามจบเสร็จตีกันเชียงกลับบ้านเลยนะ
บางคนบอกไหว้พระมีบริการน้ำมนต์พร้อมและนี่คือวิธีการว่ายน้ำที่ถูกต้อง
วัดก็ถูกน้ำท่วมในคราวนี้นะคะชาวบ้านก็ มีหลากหลายอารมณ์ค่ะ
ใครที่บ้านน้ำยังไม่ลดก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะคะ